ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ได้
คุณตั้ม

ได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้
ถ้าร้องได้แบบนี้
ตามพี่แป๊ะว่า

สันติดวงสว่างเจ้าพ่อเพลงหวานนั่นเอง
เพลงนี้หวานเศร้าเข้าทางสันติดวงสว่างในฐานะเจ้าพ่อเพลงหวาน
เพลงนี้เป็นเพลงที่มีคนนิยมมาร้องในเทศกาลลอยกระทง
ทำไมนิ่งอะอ๋อร้องได้อะ

นี่เพลงที่สามเองนี่ไม่ค่อยดื้อแล้วนะ
ผ่านเพลงที่สามไปแล้วก็ต้องมาที่เพลงที่สี่
เพลงที่สี่นี้มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับเป็นสองเท่าของเพลงที่สาม
ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าสี่หมื่นบาท มาเลยครับ
โอ๊ยผู้ชินแกนี้
นี่อันนี้
เพลงนี้นี่นี่คุณแป๊ะแบบนี่ ตีมือเลย

นะคะเพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะ

เพราะเนื้อเสียงเขานี่ก็เนาะ

เพลงที่สี่นี้นะฮะ
ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

เล่นครับ เล่น แน่นอนชัวร์อยู่แล้วล่ะ ครับ

เราเราก็เล่นเนอะเดินหน้าต่อเล่นนะครับเพื่อจะ
หยิบเงินล้านให้ได้นะฮะ อาจารย์แป๊ะ คิดว่าน้องเขาจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ดูยังไงจะมองซ้ายหรือมองทางขวาจะมอง
องข้างหน้าหรือมองทางหลังมองผมมองพิจารณาหมดว่า ตั้มไม่ใช้แน่นอนครับ เพราะว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงน้องตั้มชอบอยู่แล้ว ครับผม มองเหมือนเครื่องเอ็กซเรย์ คุณแป๊ะบอก
ไม่ใช้แน่นอนคุณอ้อยล่ะครับ

ได้ คือ ใช้เวลาไปหมด

คนเดียวหมดเลยนะ ใช่เวลาที่พวกเราจะต้องได้พูดได้คุยไงแกเอาไปหมดเลยอะ
แกเอาไปหมดแล้ว เราก็ไม่มีอะไรที่เราต้องคุยอีกแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นขอถามรวมใครคิดว่าน้องตั้มเนี่ยควรใช้ตัวช่วยบ้าง มีไหม?
ไม่มีเลยทุกคนมั่นใจผู้ชายคนนี้มากแต่ตัวเองเขามั่นใจตัวเขาไหมอะ

นั่นน่ะสิก็ต้องตัดสินใจให้ดี
ไม่

ไม่ใช้

บอกแค่ไม่ใช้ยังไม่ได้ร้องได้นะ
ก็ดีใจร้องได้แล้วอย่างนั้นพี่แป๊ะนะสุดท้ายก็ไม่ใช้จริงตามคาด

ถ้าพร้อมแล้วนะฮะเพลงที่สี่นะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ

ขอ
เป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเราเออ
หากเธอหัวใจยังว่าง
จะคอยขัดถูห้องใจมิให้ดำด่าง
หนักเบาฉันเอาทุกอย่างแล้วแต่เธอสั่งมา ถ้าเป็นพระเอ
หัวใจเธอ เชื่อไหมเราเออ
กี่ปีไม่มีนี่นา
ถ้าหากสมหวังได้ร่วมเดินทางดังว่า
จะรักและเฝ้าบูชา
ขอเพียงมาอยู่คู่กับฉัน
หากแม้นสมหวังเหมือนดังใจคิด
ตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรผัน
มอบใจมั่นคง ซื่อตรงต่อกัน
รักวันเติมวันเท่านั้นเป็นพอ
ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี
สร้างสรรค์ไมตรี
กี่ปีไม่มีลวงลอ

สองเรารวมใจกันก่อ
ดอกรักจะบานชูช่อ
วันและคืนสดชื่

สุขสม พูดเสียงเขาพิฆาตจริงๆนะ

เราก็มีท่านนี้นะครับ
คอยเป็นคนเช็คตลอดเวลา
เขาร้องตามไปด้วยแล้วก็

ทุกเม็ดถั่วหรือว่าอะไรฮะ

ที่ร้องออกมาไม่มีเพี้ยนเลยสักเม็ดเดียว
ที่ให้กำลังใจและเชียร์มาให้ร้อย

อีกท่านหนึ่งอันนี้คุณหนิง

แล้วก็หันมาคุยกับพี่หนุ่ยครับ

น้องตั้มนี่ถ้าเป็นนักฟุตบอลนี่
เป็นนักฟุตบอลฝีเท้าจัดมากครับ เออนี่
ถ้าเป็นดาวยิงประตูก็เป็นเมสซี่เจเลย โอ้โห อืมเปลี่ยนเป็นเมสซี่เจเลย แหม
ถ้าไปได้ถูกต้องแบบนี้เนี่ยสุดยอดเลยนะครับ
เรียกว่าสมูทมากนะเพลงที่หนึ่งถึงเพลงที่สี่แล้ว

น้องคนนี้น่าจะไปถึงครึ่งทางได้
แต่ต้องผ่านเพลงนี้ให้ได้ก่อน

คุณตั้มร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

สำหรับเพลงนี้นะครับเพลงที่สี่
มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
คุณตั้มนะครับ ร้อง
คุณตั้ม
ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน